สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
บางพื้นที่ยังไม่สว่างนะแต่ดาวเนี่ยพร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องสภาพอากาศให้ฟัง
ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูฝนหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งหลังจากนี้ไป
อยากให้ติดตามทุกวันหน่อยเพราะเรายังไม่เจอพายุเลยนะ
ขนาดยังไม่เจอพายุน้ำยังเต็มทุกพื้นที่อย่างนี้อ้าวตรวจสอบเรื่องของฝนกันเลยนะคะ
วันถึงสองวันนี้ฝนจะลดลงเอ๊ ฝนลดลงฝนลดลง
อย่าเพิ่งดีใจมากนะคะคำว่าลดลงไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคะ
แค่ลดลงเท่านั้นเองเนี่ยจากภาพถ่ายดาวเทียมเช้าวันนี้ตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ
โอ้โห ยังคงมีเมฆฝนอยู่นะวันนี้เน้นๆที่ทางตอนบนของประเทศค่ะ
จะเห็นว่าฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นกำแพงเพชรสุโขทัยตากลากยาวลงมา
ฝั่งตะวันตกของภาคกลางเนี่ยอุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาธ
เช้านี้เริ่มมีฝนแล้วนะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน
ทางตอนบนของประเทศช่วงนี้ร่องฝนแหม วันนี้ขยับขึ้นไปสูงเลยนะ
ขึ้นไปแตะแถวแถวภาคเหนือของประเทศไทยและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานทางตอนบน
แม้สองจุดนี้วันถึงสองวันนี้ฝนตกเยอะเลยนะคะ
ให้ระมัดระวังให้ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ฝนตกมาเรื่อยอยู่แล้วส่วนภาคอื่นอื่นเป็นยังไง
ภาคอื่นเขาก็ยังมีปัจจัยตัวนี้ไงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงพัดพาเอาความชื้นขึ้นไปเป็นฝนที่ชายฝั่งไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้
ถึงบอกว่าฝนลดลงไม่ได้แปลว่าเขาหายไปไหนนะคะตรวจสอบตั้งช่วงเวลาค่ะ
เช้าเช้าแบบนี้เอาก็ทางตอนบนแหละที่มีฝนนะคะหลังจากนั้น
ฟ้าโล่งอยู่นะเห็นพระอาทิตย์อยู่นะอากาศลักษณะช่วงสายๆจะเป็นร้อนชื้น
พอช่วงเที่ยงเมฆเริ่มก่อตัวค่ะมาแล้วมาแล้วแต่ยังไม่ตก
ตกตอนไหนตกตอนคนจะกลับบ้านอีกแล้วเตรียมข้าวเตรียมของ
มาแล้วเมฆอึมครึมมาช่วงสี่โมงเย็นแล้วก็ตกสู้ลงมาเลยค่ะ
พื้นที่ที่ตกก็เนี่ยทางตอนบนของประเทศทั้งหมดเลยนะคะ
ภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลอุ้ยภาคอีสานภาคเหนือตกหมดเลยค่ะ
แล้วก็จะหยุดไปในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มและหลังจากนั้นสองทุ่ม
ขยับขึ้นไปที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนะคะส่วนคลื่นวันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะ
ทั้งอันดามันและอ่าวไทย เรื่องของฝนค่ะแหมคุณดาว
คุณดาวบอกว่าฝนจะตกภาคเหนือช่วงหนึ่งถึงสองวันนี้
และช่วงที่ผ่านมาล่ะน้ำก็เต็มทุกพื้นที่แล้ว
งั้นแสดงว่าชาวภาคเหนือจะต้องระมัดระวังกันต่อนะคะ
เฉพาะที่แม่ห้องศร ตอนนี้มวลน้ำหลากเข้าท่วม
บริเวณแถวแถวตำบลปางหมู ตำบลปางหมูเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันไหลลงมาจากลำห้วยแม่สงี
และลำห้วยแม่สง่าค่ะ แล้วพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย
เขาบอกว่าที่แม่ห้องศรมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนี่ไง
สะพานซูตองเป้ไหนล่ะสะพานปกติเห็นน่ะ
จะมีสะพานไม้พาดไปและด้านล่างเนี่ยจะเป็นทุ่งย่าเขียวกระจี
ทุ่งข้าวเขียวขจีไม่เห็นทุ่งอะไรแล้วค่ะ
มีแต่ระดับน้ำที่สูงเกือบถึงพื้นสะพาน โอ้ยเตรียมตัวกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านนอกจากที่แม่ห้องศรแล้วที่ลำปางค่ะ
เขื่อนกิวลมและกิวแม่ปานเขาระบายน้ำออกมาเรื่อยๆตอนนี้
แม่น้ำวังก็เลยสูงขึ้นและแรงขึ้นเทศบาลนครลำปาง
ประกาศเตือนชาวบ้านที่อาศัยติดริมแม่น้ำค่ะระวังหน่อย
และระวังอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะปล่อยน้ำออกมาหนักขนาดนี้เลย
น้ำตอนนี้เริ่มเอ่อท่วมบ้านเรือนริมน้ำในพื้นที่ต่ำๆแล้วนะคะ
ใครที่อยู่จุดเสี่ยงเก็บของขึ้นสู่ที่สูงไว้ก่อนเลย